มาถึงเรื่องนี้ต่อคุณผู้ชมค่ะเรื่องเดิมยังไม่คลี่คลาย
มีเรื่องใหม่มาอีกแล้วในพื้นที่เดิมค่ะ
ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็นซุ้มค่ะคุณผู้ชม

นี่คือภาพที่ผู้สื่อข่าวเราถ่ายเอาไว้นะคะ
เป็นโรงสร้างซุ้มลายไทยสีทองนะคะ
เตรียมที่จะติดตั้งตามสะพานลอย สิบเอ็ด แห่ง
ในพื้นที่ตำบลราชาเทวะที่สมุทรปราการ
แต่ชิ้นส่วนโครงสร้างและวัสดุเหล่านี้
มันถูกวางแบบละเกะละกะเอาไว้ในพงหญ้า
อยู่ตรงถนนกิ่งแก้วซอยสองค่ะ
ผมเห็นแต่หลังคาข้างล่างย่าเต็ม คือ
คือมันยังไม่ได้ถูกประกอบมันยังวางละเกะละกะอยู่เลยค่ะ
เหตุต้องแฉเขาเอาเรื่องนี้มานำเสนอ
แล้วก็ตั้งคำถามถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบ
จนกระทั่งเขาได้คำตอบว่าโครงการก่อสร้างซุ้มนี้เนี่ย
อยู่ในการดูแลของอบตราชาเทวะ

ปฏิมากรรมที่ถูกวางกองไว้แบบนี้เหมาะสมหรือไม่
ถ้าเกิดว่าไม่มีการเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์
วันเดียวกันเพจนี้เขาก็ตรวจสอบด้วยนะคะ
ว่าโครงการซุ้มสะพานลอยนี้จัดอยู่ในงบประมาณปี สองพัน
โดยระบุว่าราคากลาง สามสิบห้าล้านห้าแสนแปดพัน กว่าบาท
รับจ้างคือบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ในวงเงินสัญญา สามสิบห้าล้านหนึ่งแสนบาท
สถานะยกเลิกสัญญาแล้ว
ทีนี้เขาบอกว่าถ้าหากว่าโครงการนี้เสร็จสิ้น
ก็จะติดตั้งซุ้มสะพานลอย สิบเอ็ด จุดจุดละสองด้าน
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ไปค่ะที่ถนนกิ่งแก้วซอยสองไปตรวจสอบนะคะ
ปฏิมากรรมซุ้มที่เราเห็นอยู่นี่แหละค่ะที่ถูกเก็บเอาไว้
คือเขาบอกมันไม่ใช่แค่ซุ้มที่วางระเกะละกะ
แต่สะพานลอยใกล้กันก็ยังอยู่ในโครงสร้าง
ที่ติดตั้งไม่เสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้
เนี่ยผมจะถามรอจะถามอยู่ว่ามีสะพานลอยหรือยัง
เอาที่ครอบมาทำแล้วเนี่ย ยังไม่เสร็จนะขณะเดียวกันเขาก็เลยติดต่อสอบถามข้อเท็จจริง
ก็ต้องไปคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอบตราชาเทวะนะคะ
นางสาววันธนาสิงหาพันธ์ประหลัดในฐานะรักษาราชการรักษาการแทนนายก
ก็ชี้แจงบอกว่าได้ประกาศยกเลิกสัญญาตามระเบียบ
เพราะว่าพอทำสัญญาไปแล้วผู้รับจ้างไม่ทำอะไรไม่ดำเนินการใด
ก็เลยบอกเลิกสัญญาก่อนที่จะประกาศให้เป็นผู้ทิ้งงาน
แล้วก็ริบเงินประกันสัญญาหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
ส่วนซุ้มที่เอาไปวางไว้ก็เป็นทรัพย์สินของบริษัทผู้จ้าง
อันนี้คือคำอธิบายนะครับเป็นทรัพย์สินของบริษัทผู้จ้างอ่า
บตไม่เกี่ยวข้องไม่มีอำนาจที่จะไปดำเนินการใด
อย่างนี้บริษัทผู้จ้างคนที่รับจ้างไปต้องมาเคลียร์

สำหรับโครงการนี้เขาบอกยกเลิกไปก่อนโดยไม่มีกำหนด
ก็ต้องรอคณะผู้บริหารชุดใหม่ที่จะเข้ามาดำเนินการ
ว่าจะทำต่อหรือจะหยุดโครงการถาวรค่ะ
ผู้รับจ้างเนี่ยไม่ได้เข้าดำเนินการตามสัญญา
ทางอบตก็เร่งรัดทำมีหนังสือทำทวงไปตามไป
ก็ไม่เข้ามาจนกระทั่งล่วงเลยสัญญาก็ ยุติยกเลิกสัญญา
โดยยกเลิกเสร็จแล้วก็คือทำการยึดหลักประกัน
สัญญาเพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินของผู้รับเหมา
ที่เขาจะเข้าดำเนินการแต่ว่าไม่ดำเนินการ
ก็ปล่อยให้มันพังไปตามสภาพ
ซึ่งตรงนี้เราไม่สามารถที่จะเข้าไปจัดการอะไร
ได้โครงการนี้ก็อาจจะไม่ไม่ได้สาร
หรือว่าก็ต้องรอท่านนายกคนใหม่
มันก็จะถ้าไม่มีใครมาจัดการ

ที่ใครเห็นก็จะมีคำถามอยู่ร่ำไปนะคะ